คุณผู้ชมคะจนถึงตอนนี้เนี่ยร้านค้าเนี่ยแม้จะเปิดได้ตามปกติ
ร้านอาหารต่างแต่เรื่องของการขายแอลกอฮอล์เนี่ย
ยังมีข้อกำหนดอยู่นะคะก็คือห้ามขายเกินสามทุ่ม
ทีนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นตรงที่ว่ามีร้านนึงเนี่ยเหมือนกับขายแอลกอฮอลเกิน
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปบุกจับซึ่งวันนี้นายรัตนาวุฒิวัชโรไทยก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
เขาเป็นเจ้าของร้านอะนะคะ นายรัตนาวุฒิวัชโรไทยเนี่ยเป็นอดีตที่ปรึกษาฝ่ายกิจการพิเศษ
ระดับสิบสำนักพระราชวังนะคะวันนี้มาพร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม
รับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดพรกการบริหารราชการแผ่นดิน
หรือว่าก็คือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะคะ เรื่องของเรื่องคือมีตำรวจกองบังคับการปราบปราม
และสนชนะสงครามเข้าจับกลุ่มร้านอาหารในซอยรามบุตรีถนนเข้าสาร บอกว่าจำหน่ายสุราหรือว่าขายแอลกอฮอล์เกินสามทุ่ม
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ นายรัตนาวุฒิเนี่ยเขาก็เปิดเผยหลังเข้าพบพนักงานสอบสวนว่า
เขาก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็อธิบายแล้วว่าช่วงเวลาที่ตำรวจจับตัวเนี่ย เอ่อ
ช่วงเวลาที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มเนี่ยอยู่ระหว่างไล่เช็คบินลูกค้าแต่เพราะมันเป็นวันเสาร์ลูกค้าก็เลยเยอะ
ก็เลยล่าช้าไปบ้าง ไล่เช็คบิลกันไปเนี่ยก็เลยล่าช้าไปจนถึงประมาณสักสี่ทุ่ม
ก็ยอมรับแหละว่าช่วงนั้นเนี่ยมีบางโต๊ะที่ดื่มติดพันมาจนถึงหลังสามทุ่ม
แต่ร้านเนี่ยไม่ได้ขายสุราเพิ่มมีหลักฐานยืนยันเป็นสลิปการโอนเงินลูกค้า
ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มเจ็ดนาทีแต่ตำรวจเนี่ยเข้าจับกุมและกล่าวหาว่าจำหน่ายสุราในเวลาสามทุ่มสี่สิบนาที เดินเข้าที่ร้านผมอย่างเดียวเป็นการประพฤติที่ว่า
กับว่าหนึ่งทำให้หน่วยบ้านเมือง หรือหน่วยที่อยู่ในเขตที่นี่เนี่ยเขามีปัญหา เขาก็พยายามพูดง่ายๆว่าคนเราเนี่ยมันทำมาค้าขายสถานการณ์มันเป็นแบบนี้
เขาก็พยายามช่วยเหลือกันเพื่อให้ธุรกิจมันดีขึ้นก็มีการผ่อนปลนมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งทางสน.ประจวบเขาจะคุยกันอย่างดีแต่นี่คุณอยู่กองปราบ คุณอยากจะทำอะไรก็ได้ เข้ามาไม่บอกไม่อะไรเขาแล้วก็มาแจ้งความทำให้เกิดความเดือดร้อนกันทั้งหมด
นายรัตนาวุฒิบอกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะว่าเขาเนี่ยมีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เห็นว่ามีการส่งชายลักษณะคล้ายนักสืบเข้ามาในร้านตั้งแต่สองทุ่มค่ะ
ทำทีเหมือนมาล่อซื้อ และจังหวะที่เข้าจับกลุ่มคนดูแลตามโต๊ะอาหารเนี่ย
โดนถึงขั้นจับใส่กุญแจมือทั้งที่ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้มันทำเกินกว่าเหตุเกินไป
รวมถึงในซอยนั้นเนี่ยมีร้านอาหารตั้งหลายร้านแต่เลือกมาจับเฉพาะร้านเขาคนเดียว
หรือร้านเขาขายดีเกินไปหรือเปล่าเลยถูกกลั่นแกล้ง
เรื่องนี้พันตำรวจเอกสนองแสงมณีผู้กำกับสนชนะสงครามบอกว่า
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกับตำรวจได้
ถ้าพบว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่การพิจารณาก็จะดำเนินการไปตามหลักฐาน
ยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วค่ะ